มีสาวคนหนึ่งไปทานให้เราดูครับ วันนี้อิ่มพาทุกคนมากินของแปลกที่เยาวราช น้องก็คือตะขาบ แม่ค้าก็น่ารักมากเลยค่ะบอก
ว่าเอาไปถ่ายรูปก่อนได้เอเราก็มือสั่นเลยค่ะ ไม่กล้าใกล้ไม่กล้าจับ ฉีดซอสโรยพริกไทยน้องก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินขึ้นมาติดนึงมาถึงตาเราบ้างค่ะทุกคน
หลับตาปีเลยค่ะไม่กล้ามอง สัมผัสแรกที่ได้ก็คือเกี่ยวปากค่ะทุกคนสักพักเริ่มคุ้นชินกับรสชาติขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่สันทัด
อยู่ดี แวบแรกที่มาคือรสชาติเค็มของซอส
ที่ฉีดลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกไทยขึ้นจมูกหน่อยๆสักพัก อืม ขมค่ะทุกคน ชีวิตดีๆที่ลงตัวอวสานอาหารมื้อเย็นวันนั้นเลยค่ะ

เฮ้ย เออแต่บอกไว้ก่อนบางคนเขาทานแล้วเขาอร่อยก็มีนะ ขนลุกอะ ทานได้ใช่ไหมอะ
ทานได้ครับอันนี้คือทานได้จริงๆแต่ตะขาบตัวใหญ่ใหญ่ มาก
คือบางคนไม่คุ้นอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางคนก็ไม่ไหวจะทาน
แต่บางคนที่เขาทานได้เนี่ยมันก็มีเหมือนกัน
คือแปลกหน่อยที่เราเคยเห็นก็จะเป็นอะไรนะแมงป่อง
แมงปองอะ สัตว์มีพิษเหมือนกันแต่เขาก็ เออที่เราเคยทานกันนะ
เลือกสรรมาเอาพิษมันออกให้เรียบร้อย
แล้วก็ให้ได้ทานกันได้อย่างปลอดภัย ตะขาบอะ
คุณผู้ชมครับสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าคุณอุ๋มอิ๋มเป็นติ๊กต๊อกเกอร์
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเรียกติ๊กต๊อกเกอร์เหรอ เหมือนยูทูบเบอร์ไง

แล้ววันนั้นเธอไปทานตะขาบยักษ์ทอดที่เยาวราช

เพื่อเป็นแนวทางให้กับใครหลายคนได้ลองทานดู
ถ้าใครกล้าใจถึงก็ลองทานแบบเธอได้
อย่างนี้ละกันเธอบอกว่ารสชาติชัดเจน
คืออาจจะเป็นไปตามที่เธออธิบายก็ว่ากันไป
แต่บางคนทานแล้วบอกอร่อยก็มี
บางคนเห็นตะขาบยักษ์อย่างนี้แล้วทอดมา
แล้วเขาบอกว่าชอบทานมากเคี้ยวไปกลับ
อร่อยมันก็มีเหมือนกัน

ผมว่าจะทานอะไรมันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเรา
แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นั่นที่เยาวราชผมบอกแบบนี้
แต่ละอย่างบางอย่างคุณอาจจะไม่คุ้น

คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักอยู่แล้ว

ถ้าเกิดว่ามันมีเส้นพิษหรืออะไรเขาจะต้องเอาออก

เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเพิ่งขายนะ
จริงมันมีมาขายกันตั้งนานแล้วเนาะ